อีกหนึ่งเรื่องราวที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดู

แต่ว่าเป็นการปรับภูมิทัศน์โรงเรียน
ให้น้องหนูเขาอยากไปโรงเรียนมากยิ่งขึ้น
เห็นไหมอย่างที่คุณชนะบอกร้องไห้ ไม่อยากไปโรงเรียน

แต่โรงเรียนนี้เขามีวิธีการที่จะทำให้เด็กอยากไปโรงเรียนมากขึ้น
ปักหมุดกันเลยไปกันเลยที่จังหวัดสุราธานี

ลงใต้กันไปหน่อยนะคะโรงเรียนแห่งนี้เนี่ย
เขาเอาอดีตทีมสร้างหนังการ์ตูนเลยนะ
มาแบบปรับภูมิทัศน์โรงเรียนให้เป็นภาพสามมิติ

นี่คือนายประทีบหนูไกรหงอายุหกสิบสองปีนะคะ
กำลังเร่งลงสีเก็บรายละเอียด
ภาพวาดสามมิติบริเวณฝาผนังห้องน้ำ
ภายในโรงเรียนเทศบาลเมืองท่าข้ามสอง
ในตำบลท่าข้ามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานีค่ะ
นี่ก็กำลังปรับภูมิทัศน์ของโรงเรียนให้สวยงามมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ
นายประทีพเนี่ยนะเขาเคยทำงานก็คือสร้างหนังการ์ตูนมาก่อนเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะคะ
แล้วก็กลับมากลับมาอยู่บ้านเนี่ยก็มาวาดภาพอยู่เหมือนเดิมนี่แหละค่ะ
จนรู้ว่าโรงเรียนของลูกสาวจะมีการปรับภูมิทัศน์โรงเรียนใหม่
ตัวเองก็เลยอาสามาวาดภาพสามมิติให้โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยค่ะ
ให้มันมีที่น่าน่าชื่นชมก็อยากจะปรับปรุงตรงนี้มาเป็น ภาพ ให้เด็กได้ดู
เป็นการพักผ่อนไปในตัวด้วยก็เลยคิดว่าภาพเป็นธรรมชาติมีนกมีอะไรพวกนี้

ได้ศึกษาเรียนรู้ด้วยว่าในป่ามีนกอะไรบ้างอะไรเนี่ย

เลยจินตนาการนี้ออกมา
มาดูฝั่งผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองท่าข้าม

บอกว่าลุงประทีพเนี่ยนะเป็นคนที่มีจิตอาสามากเลย
ขยันมาช่วยงานที่โรงเรียนเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นงานวาดเขียนในเทศกาลต่างเอ่ย
ก็รู้สึกประทับใจค่ะที่ลุงประทีพทำให้โรงเรียนแห่งนี้
รวมถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ทำทั้งหมด
ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดเลยคุณลุงบอก
ถือว่าเป็นการทำเพื่อเด็กนักเรียนจริงนะคะ

เลยยอดและที่สำคัญนะน้องหนูพอกลับบ้านไป
พ่อแม่ตกใจเลยครับทำไมหัวโนกลับบ้าน
วดลงไปโอ้โหปวดเลย

แต่ก็ไม่มีใครเขาจะเชื่อเหมือนคุณหรอกนะ

วาดเหมือนเมื่อกี้มีนกที่คุณนิวนาวชอบด้วย

มีอะไรตื่นตาตื่นใจ ให้เด็กๆอยากไป กลาย เป็นว่า น้องๆหนูๆเนี่ยนะร้องร้องจะไปโรงเรียนแทนอยาก ไปโรงเรียนอยากไป โรงเรียน ครับ ใช่ไม่ ไม่มี ใครงอแงอยู่บ้านแล้ว ค่ะ